มีสามีภรรยาคู่หนึ่งหายไปห้าวัน
ญาติพี่น้องตามหายังไงก็ไม่เจอ
คือมีเพื่อนสนิทคนนึงเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเพื่อนมาก

เขาก็คิดในใจบอกเออเพื่อน
ถ้าเกิดว่าที่หาไม่เจอแล้วมันตายไปแล้วอะไรยังไงเนี่ย
ช่วยมาบอกหน่อยนะว่าอยู่ที่ไหนยังไง
สุดท้ายเขาไปเจอรถของเพื่อนของเขาเนี่ย
จมอยู่ในคลองในลำห้วย
แล้วพอเรียกเจ้าหน้าที่ไปดึงรถขึ้นมาดูเนี่ย
เพื่อนเขาขับรถตกห้วยไปแล้วเสียชีวิตทั้งสามีภรรยาเลยนะฮะ

นี่ฮะสามีภรรยาที่มากับรถคันนี้เนี่ย
พอเอารถขึ้นมาจากลำห้วยตรง

เสียชีวิตแบบขึ้นอืดอยู่ในรถทั้งคู่นะฮะ
อยู่เบาะหลังนะครับลักษณะท่าทางเหมือนกับ

ตอนนั้นที่รถตกลงไปในน้ำคงพยายามจะถีบกระจกเพื่อจะออกมาแต่ออกมาไม่ทัน
ที่เห็นกู้ภัยจุดทูบนี่คือดับกลิ่นนะฮะ ต้องจุดทูบเยอะๆเพื่อช่วยดับกลิ่นด้วย
นี่พ่อแม่ญาติพี่น้องพอรู้ข่าวก็ มาที่รถกัน ร้องไห้กันระงมเลย
ตรงนี้เป็นสะพานห้วยวังโพนนะครับที่ตำบลเขาไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสรคาม
สองสามีภรรยาที่เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับ คือนายธีรวัตร สมสมโคตรนะฮะ
หรือว่าตานอายุสามสิบปี นี่ตอนที่เอารถขึ้นนะฮะ
ส่วนภรรยาชื่อนางสิริการนะครับหรือว่าเตยอายุยี่สิบหกปี
ตานกับเตย พอรถขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูดูก็เจอศพอยู่ข้างในจริงๆนะครับ
ลำห้วยตรงนี้น้ำลึกเกือบสองเมตรนะฮะน้ำลึกเกือบสองเมตร
พ่อแม่ญาติญาตินี่ โอ้โหนี่ฮะ ถึงกับเศร้าร้องไห้กันระงมเลยนะฮะ
รถยนต์คันนี้เป็นรถวีออสสีขาวนะครับสพโกสุมพิสัยที่มหาสรคามก็มาตรวจสอบนะฮะ
นี่ทีแรกเห็นไหมฮะไปเจอท้ายรถโผล่ขึ้นมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้

ลอยอยู่แบบนี้นี่เขาหากันอยู่สี่ห้าวันไม่เจอนะฮะ

ที่โกสุมพิสัยมหาสรคามจมอยู่ในลำห้วย
พอดึงขึ้นมาก็เจอศพนะฮะซึ่งขึ้นอืดแล้วนะฮะ
ลักษณะศพของทั้งคู่นี่อยู่เบาะหลังลักษณะนอนหงายอยู่
ท่าทางเหมือนกำลังถีบกระจกรถ
คงกะว่าจะถีบกระจกให้แตกเพื่อจะออกมาตอนที่รถจมน้ำ ค่ะ
คุณตานสามีกับคุณเตยภรรยา
อายุเพิ่งสามสิบกับยี่สิบหกเท่านั้นเอง
ทั้งคู่หายออกไปจากบ้านนะครับ

กไก่แปดสามหกหนึ่งกรุงเทพมหานคร
หายไปตั้งแต่แปดกรกฎาคม
ทางครอบครัวก็ไปแจ้งความเอาไว้

คุณตานกับคุณเตยภาพตอนที่แต่งงานกัน
นี่ฮะคุณตานผู้ชายคุณเตยผู้หญิง

ตั้งแต่ถูกแจ้งความคนหายเนี่ย

จนมาได้ภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

เข้าสู่วันที่เก้ากรกฎาแล้ว

เห็นร่องรอยสุดท้ายก็คือรถเก๋งของทั้งคู่

อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีจังหวัดขอนแก่น
แล้วไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลย

ส่วนพื้นที่เกิดเหตุที่สะพานห้วยวังโพนที่
ตะบนขวาวไร่โกสุมพิสัยมหาสรคามเนี่ยเขาเป็นรอยต่อกัน

จนกระทั่งมาเจอว่ารถตกสะพานที่เนี่ยฮะ

ซึ่งห่างจากบ้านแค่สามกิโลเมตร

ตีหนึ่งกว่าเนี่ยฝนตกหนักด้วยคาดว่าน่าจะถนนลื่นเป็นทางโค้ง
เสียหลักบังคับรถไม่อยู่ก็พุ่งตกสะพาน รถจมน้ำแล้วก็
เสียชีวิตอยู่ในรถทั้งคู่แล้วเพิ่งมาเจอกันในวันนี้
ผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
สะพานข้ามลำห้วยตรงนี้ มันเป็นทางโค้งแบบนี้จริงนะฮะ
นี่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าเวลาฝนตกน้ำมันท่วมขังถนนลื่นแล้วมืดด้วย
คุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไป
กลางคืนนี้แทบมองไม่เห็นทางยี่ทั้งฝนตกเนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุเกิดบ่อยมาก
นี่เห็นไหมฮะแล้วขอบสะพานมันก็นิดเดียว

คาดว่าจะพุ่งตกจากตรงคอสะพานด้วยหรือเปล่า
วันนี้ครอบครัวรับศพ สองสามีภรรยาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านโนนพยอมนะครับ
นี่เป็นบ้านเกิดของทางฝั่งสามีนะฮะ คุณตานนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะ
คือทุกคนบอกว่าทั้งคู่นี้เขาเป็นคนดีมาก

ที่น่าสงสารที่สุดก็คือทั้งคู่

คนเล็กผู้ชายอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน

คนที่มาเจอรถคนแรกเลยนะ
คือเพื่อนสนิทของคุณตาน
ฝ่ายผู้ชายนะคุณวรวุฒิภูศรีอายุ๓๐

คุณปียชาติผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย

ตัวเขากับคุณตานเนี่ย

เขาคนแรกที่เจอรถนะ
เพราะว่าอย่างนี้เห็นว่าเพื่อนกับภรรยาเนี่ย
หายไปหลายวันไม่กลับมาสักที

คุณวรุษบอกผมก็เลยยกมือขึ้นไหว้นะ

บอกเพื่อนถ้าเกิดว่าตายไปแล้วจริงนะ

แล้วกลางคืนคืนนั้นเข้านอน
มันรู้สึกแปลกเหมือนนอนไม่หลับ
แล้วรู้สึกเหมือนมีคนมาดึงเสื้อ

ซึ่งคุณวรวุฒิบอกว่าตานแน่
เพราะเขากับตานเนี่ยชอบเล่นกันแบบนี้

จนกระทั่งตอนเช้าวันนั้นฝนมันตก
คุณวรวุฒิบอกผมก็ออกไปหาปลา

เพราะปกติจะไปหาปลาแถวนั้น
พอออกไปหาปลาเห็นท้ายรถเก๋ง
มันลอยอยู่จมอยู่ลอยอยู่แถวใต้สะพาน
เห็นล้อแม็กซ์ จำได้ทันทีว่านี่รถเพื่อน
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
พอตำรวจดึงรถขึ้นมาแล้วโอ้โหมันใช่รถเพื่อนจริง
เปิดประตูออกมาเพื่อนกับภรรยาเสียชีวิตอยู่ในรถ
นี่หายไปหลายวันคือรถตกน้ำนะฮะ
รถตกห้วยนะฮะ หากันไม่เจอ
แม่ของคุณตานนะครับบอกว่าลูกชายกับลูกสะพ้าย
ขายอาหารทะเลอยู่ที่ตัวเมืองขอนแก่น
ก็จะไปกลับบ้านทุกวันนะใช้เส้นทางตรงนี้นี่แหละนะ
กลับมาทางฝั่งมหาสรคามไปขายอาหารที่ขอนแก่น
ก่อนเกิดเหตุแม่ยังโทรไปหาตานอยู่เลย
บอกให้ซื้อยาหอบหืดมาให้ลูกด้วยนะ
หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไปทีแรกคิดว่าเอ๊ะ
เขาขับรถไปสงขลากันหรือเปล่า

ฟังคุณแม่หน่อยนะฮะ
ส่วนพ่อของคุณเตยนะครับ
วันนั้นลูกพูดลักษณะเป็นลางนะ

ตัวเอง วันนั้นพ่อก็ บอกไปบอกโอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ฝันร้ายเดี๋ยวจะกลายเป็นดีแต่ยังไงถ้าไม่สบายใจ
ก็ไปทำบุญสะดอกเคราะห์ซะนี่ยังไม่ทำบุญลูกมาเสียชีวิตซะก่อน
ฝันว่าเขาตาย เขามายืนดู ศพตัวเอง อยู่ในโรง
เขาไปพูดให้พ่อฟัง พ่อก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอก
โลกฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีเนอะ เราก็คิดว่ามันจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะเขาฝันแบบนั้น
ก็คงจะความรู้สึกก็คงจะคิดว่าต้องกลัวคน
ถ้ามันฝันแบบนี้ไม่ไม่ค่อยมีคนฝันนะแบบนี้
ส่วนน้าของคุณเตยนะครับบอกว่า หลานสาวกับ หลานเขยเนี่ย
ขายของอยู่ตลาดเดียวกันกับทางน้านี่แหละ
วันเกิดเหตุทั้งคู่ไม่ได้ไปขายของบอกว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนที่ตัวเมืองขอนแก่น
จนตีหนึ่งทั้งคู่ก็ขอตัวกลับไปก่อนนะบอกเป็นห่วงลูกจะกลับบ้าน
หลังจากนั้นมีโทรศัพท์สายของตานเนี่ยโทรเข้ามาหาเพื่อนหลายสาย
น้าบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกเพื่อนไม่ได้รับ
ซึ่งเชื่อว่าตอนที่โทรมาหาหลายสายแล้วเพื่อนไม่ได้รับเนี่ย
อาจจะตกสะพานแล้วหรือเปล่า อ๋อโทรขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก่อนที่รถจะจมน้ำเสียชีวิต
นี่ฮะคือแล้วก่อนจะเจอศพทั้งคู่เนี่ยนะครับ
น้าบอกว่าวิญญาณของตานเนี่ยไปเข้าสิ่งร่างของญาติที่อยู่ที่กรุงเทพด้วยนะฮะ
บอกว่าผมผมยังไม่อยากตาย

ผมยังไม่อยากตายผมผมเป็นห่วงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงลูกเป็นห่วงพ่อห่วงแม่อะไร
เขาก็พูดของเขาแล้วเขาก็ร้องไห้เอออันนั้นก็เป็นเรื่องศัยศาสตร์
ใช่ไหมทีนี้ สักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งผู้หญิง ผู้หญิงไปเข้า
บังเอิญไหมผู้หญิงไปเข้าคนที่ติดแผงเขาอะขายของติดกันอะ
ผู้หญิงคนนั้นจู่ก็ร้องไห้ขึ้นมาร้องแบบโวยวายแบบ อะไรแบบนี้
สุดท้ายเพื่อนเขาก็ไปตกปลาแถวนั้นหาปลาแถวนั้นพอดีก็เจอรถพอดีนะฮะ
ทางครอบครัวบอกว่าเรื่องชาปนกิจศพเดี๋ยวจะให้ผ่านช่วงวันพระใหญ่ไปก่อน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
เรื่องน่าเศร้าค่ะโดยเฉพาะสภาพศพเหมือนพยายามจะถีบกระจกรถเพื่อที่จะหนีออกมาแต่มันไม่ทัน ครับ